เรื่องราวของวัฒนธรรมนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งวิถีชีวิตมีทั้ง
ค้าโอท็อปมีทั้งของดี มีทั้งเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์มาแบบเยอะแยะมากมายเลยในงานกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอต้อนรับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม ท่านปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นะคะ
และท่านวัฒนธรรมจังหวัดแม่ห้องศรคุณสุรพันธ์เจริญทรัพย์สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ

แล้วก็สวัสดีนายแบบนางแบบของเราด้านหลังสวัสดี
วัสดีครับ
มากันแน่นเอียดขนาดนี้เลย เยอะจริง

ริง วันนี้ ครับ ต้องบอกว่านี่เรายกของดีทั้งหมด มาไว้เลยเห็นแล้วแหละที่คุณชนะแอบไปใส่มา เฮ้
ค่ะท่านคะคือเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นของเยอะมากเลย
อยากให้ท่านแนะนำอธิบายถึงการจัดงานกิจกรรมต่างที่จัดขึ้น
เราจัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
ครั้งนี้ก็คือการจัดจัดงานนะครับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นะครับของกลุ่มชาติพันธุ์ ครับค่ะ
นะครับก็คือเป็นการจัดงานของกลุ่มภาคเหนือ ตอนบนทั้งทั้งสี่จังหวัดครับ
ได้แต่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนลำปาง แล้วก็แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง แม่ฮ่องสอน
ซึ่งวันนี้เป็นงานหลักของแม่ห้องศรนะครับที่นำพี่น้องชาติภัณฑ์ต่าง
ของในแต่ละจังหวัดในสี่จังหวัดเนี่ยมาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้
ซึ่งจะมีขึ้นนะครับที่ที่เชียงใหม่นะครับใช้สถานที่เชียงใหม่
จัดที่เชียงใหม่ ค่ะ แต่ว่าเป็นการรวมกลุ่มกันของทั้งหมดคือ ห้า ชาติพันธุ์ด้วยกัน อ่าเมื่อกี้
จริงชาติภัณฑ์นี่มีหลากหลายมากแต่แต่วันนี้มา
ยกตัวอย่างมาให้ชมกันห้าชาติภัณฑ์นะคะ
มีอะไรบ้างคะเริ่มจากทางนี้ก่อนเลย
ก็จะมีจะมีเป็นละหุ่งนะครับ
ลาหู ลาหูครับ ลาหู ลาหูจะเป็นยังไงคะลักษณะชาติพันธุ์ของเรา
จะมีการแต่งกายใส่เสื้อปกติจะเน้นสีดำนะครับ อ๋อเน้นสีดำ
เน้นสีดำเป็นหลักแล้วก็มีเครื่องประดับเป็นเงินนะฮะ
จะมีผู้ชายก็อย่างนี้
ผู้ชายก็จะคล้ายกันลักษณะก็คือจะเน้นไปที่เสื้อสีดำเป็นหลักใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นเป็น

ฝั่งนี้ละว้าละว้าเป็นยังไงคะเครื่องแต่งกายเอกลักษณ์ของละว้า
ของละว้านะครับจะ เป็นชุดสีขาวที่เห็นนะครับ ค่ะ

มีแบบเสื้อสีดำนะครับ อา
ของผู้ชายก็จะมีแค่ขาวล้วนอย่างนี้

จะเป็นเงินครับแล้วก็จะเป็นด้ามงาช้างครับ

ด้ามงาช้างแล้วก็เป็นเงิน
สวยมากเอาจริงนะคุณผู้ชมสวยงาม

ก็จะเป็น งานเย็บปักถักร้อยของผู้หญิงของสาวๆจะให้

ผู้หญิงเขาเทปเย็บปากตักร้อยแล้วก็มาให้กับหนุ่มเขา
ดั้งเดิมลายเกลียวนะครับ ระวังนะครับให้เขาแล้วเขาไม่ให้คืนนะครับ
ให้น้องใบตอง ตอนนี้ดิฉันได้กำไรแล้วค่ะ เป็นคนมีกำไรนะ

คือเป็นเงินแท้ใช่ไหมคะ เงินแท้ครับ

แล้วก็สวยมากแต่ว่าข้อมือเล็กมากเลยนะคะ

อันนี้จะเป็นผลไม้ของชุมชนครับที่ มันคือ

สาวรสของบ้านละอุบนะครับแม่ฮ่องสอนจะมีรสชาติหอม
แล้วก็ รสชาติจะหวานครับ ค่ะ

ไฮไลท์จะอยู่ที่ผ้าลายตวนตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ย

แต่เกิดจนเสียชีวิต เลยครับ เอาสินค้ามา อ๋อเป็น อ๋ อ

ต้องรักษาเอาไว้แต่ละบุคคล ตอนนี้ก็

อีกหนึ่งฝั่งด้านนู้นเลย

ด้วย เอาเคาะใหม่ ด้านกลาง ปกาเกอะญอนะครับ

กะยอนี่คล้ายปากกากะยอเลยไหม?

ปากกากยอคือเป็นภาษาที่เขาเขียนแล้วก็
แต่ที่ถ้าจะในหมู่บ้านก็คือเขาเรียกว่าปากยอนะครับ

คือชาติภัณฑ์นี่ก็คือการแต่งกายของผู้ชายก็คือ

ครับเพราะผู้หญิงก็ถ้าแต่งงานแล้วนะครับ

ถ้ายังไม่แต่งงาน เออถ้าแต่งยังล่ะ

ผ้าสีขาวบริสุทธิ์ที่ใส่ลวดเดียว
อ๋อ ดิฉันต้องใส่สีขาวแล้วค่ะ

ได้ครับน้องใบตองนี่ต้องใส่สีขาวทั้งชีวิตเลยครับ

เผื่อจะได้แต่งเผื่อเปลี่ยนเป็นสีดำบ้าง
คือวิธีการแยกแยะผู้หญิงที่เขาแต่งแล้วกับไม่แต่งถูกไหม เป็นเอกลักษณ์ แต่ที่เอามาวันนี้คือผ้าคือตรงนี้นะครับ
เป็นผ้าธรรมชาตินะครับ อันนี้อายุร้อยปีนะครับ ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขออนุญาตให้กล้องจับ
มาดูหน่อยได้ไหม น่าสนใจมากสนใจมาก ผ้าผืนนี้ อันนี้อายุร้อย ปีครับตรงนี้ครับ

นี่จากแม่ลาน้อยนะครับอำเภอ เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับผ้าผืนน ค่ะ

แต่ละชาติภัณฑ์เองก็มีเอกลักษณ์
ของลายผ้าที่แตกต่างกันออกไปด้วย

นี่เป็นมงนะคะ เป็นเผ่ามง เป็นมง เผ่ามง

ม้งนี่จะใส่ชุดแบบนี้ก็เพราะปีใหม่
ปีใหม่มงจะใส่แบบนี้ยวงรู้ช่วงกัน คนที่ยังไม่ได้มีคู่ครองกันแล้วก็ต้องใส่แบบนี้แล้วก็อ๋อ
ชนกันไปมาอย่างเงี้ยค่ะ ลูกช่วง โยนลูกช่วงในช่วง
เทศกาลปีใหม่โมงที่เราเคยได้ยินกัน

ค่ะอันนี้ก็คือเป็นชุดเครื่องแต่งกายของเผ่ามง
ก็จะเน้นเป็นที่เครื่องเงินเป็นหลัก
ขึ้นเงินเป็นหลานค่ะ ทำไมทางม้งถึงมีเครื่องเงินเยอะอะคะ ก็ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขามันเขา
ก็จะมีเครื่องแต่งกายอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำเองด้วยทำเป็นปีนึงก็ได้แค่ชุดเดียวอย่างเงี้ย
ปีทำได้หนึ่งชุดเท่านั้น

กระโปรงนี้ต้องทำเป็นปีเลยค่ะ

ส่วนที่เราใช้มือปัดปาดปาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ

ปากลาย ลายกาดเอผ้ากังชงแบบเนี้ย
ผักกัดชงก็ต้องปลูกเองทำเอง

นี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายของชาวเผ่ามงค์

อีกหนึ่งชน ยังยังยังอีกหนึ่งชนเผ่า
ตกกันไม่ได้นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เป็นชุดของไทยใหญ่ครับผม

คือเอกลักษณ์ก็คือก็จะเป็นใช้ผ้าหน้าแคบนะครับ

การตัดเย็บก็คือ ใช้ไม่มีการต่อต่อต่อผ้าครับ ค่ะ
เป็นชุดเดียวกันผืนเดียวกัน ใช่ครับแล้ว

เป็นเอาไว้ใช้สำหรับออกไปไร่ไปนาครับผม

ครับอันนี้ก็เป็นผู้หญิงผู้ชายก็เป็นพวกโพกหัว

ต้องบอกว่าดิฉันโชคดีนะมีโอกาสได้ไปจังหวัดแม่ห้องศร
ได้ไปดูการทำหมวกกุ๊บไตด้วย

แต่ละชาติภัณฑ์มีจุดเด่นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป
แต่ว่าเราจะมาถามเรื่องของการจัดงานที่เกิดขึ้นนะคะท่าน
การจัดงานครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
คือครั้งนี้จริงเป็นการจัดครั้งแรกนะครับ
ที่ได้รวมกลุ่มจังหวัดสี่จังหวัดด้วยกันมาจัดที่ที่เชียงใหม่ ค่ะ
โดยที่เมื่อสักครู่ได้บอกแล้วว่าหลักก็คือแม่ฮ่องสอน
เพราะว่าทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลายมากที่สุดนะครับ
ซึ่งในงานในครั้งนี้เมื่อสักครู่ที่ได้ชมพี่น้องชาวชาติภัณฑ์ต่าง
ก็จะเห็นว่าเป็นจำนวนย่อยเท่านั้นเอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่ากิจกรรมดีตรงนี้นะครับ
เป็นกิจกรรมที่เราจะร่วมกันสร้างสรรค์เป็นวัฒนธรรมสร้างสรรค์เศรษฐกิจนะครับ
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านอิทธิพลคุณปลื้มที่เน้นในเรื่องของการสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรม
ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าทุกอย่างมีหมด เพราะว่าวิถีชีวิตเดิมๆนะครับของพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆ
เป็นวิถีชีวิตที่ทุกวันนี้นะครับมีความเป็นดั้งเดิมเพราะฉะนั้นจะมีมนต์เสน่ห์ของเขา
เราจะได้มาสัมผัสในเรื่องของการแต่งกายนะครับในเรื่องของอาหารนะครับในเรื่องของการใช้ภาษา
และที่สำคัญก็คือวิถีชีวิตที่ความเป็นมาต่างๆ ซึ่งเรามีไฮไลท์ในงานมากมาย
นะครับในงานที่จะจัดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดนิทรรศการ การจัดเสวนา นิทรรศการ เสวนา
เสวนาในเรื่องต่างที่เมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้ว
นะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่ที่สำคัญมากๆก็มีงานแสงสีเสียงช่วงค่ำนะครับทุกวันนะครับ
กลุ่มชาติภัณฑ์ต่างก็จะได้แสดงในความเป็นมาของประวัติศาสตร์ของเขา
ว่าเขามีความเป็นมายังไงเพื่อให้พวกเราเนี่ยจริงๆอาจจะมีความรับรู้น้อย
วันนี้ก็จะได้มารู้จักพวกเขากันมากขึ้นนะครับ
แล้วก็วันสุดท้ายก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือ
เราจะมีการจัดแสดงเดินแบบนะครับ

เหล่าบรรดานางแบบนายแบบเหล่านี้ใช่ไหมฮะที่จะมาเดินแบบโชว์กัน
ใช่ครับแล้วแล้วยังทางวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยได้กราบเรียนเชิญทางท่านผู้ว่าการจังหวัดทั้งทั้งสี่จังหวัด
ครับ ครับแล้วก็รวมกับทางประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดด้วย
ที่จะมาร่วมกันเดินแบบในชุดประจำ ประจำเผ่าของเขา
ตรงนี้ก็ผมคิดว่า วันนี้ทางวัฒนธรรมเองเนี่ยได้ได้มีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์
นอกจากเป็นวัฒนธรรมในในคุณค่าแล้วเป็นวัฒนธรรมเพิ่มมูลค่า
การท่องเที่ยวด้วยนะครับคิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่จะไปร่วมงานในวันนี้มีจำนวนมาก ครับ
กว่า สี่ห้าร้อย ชีวิตที่ที่จะไป ไปร่วมในงาน แล้วก็คาดหวังพี่น้องประชาชน ที่จะไปร่วม
ทั้ง พี่น้องชาวจังหวัดในภาคเหนือหรือแม้กระทั่งพี่น้องในชาวไทยทุกคน
นะครับแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยไปร่วมงานนี้กันมากๆเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยนะ
เป็น อากาศกำลังดีนะ ครับ ครับที่ เชียงใหม่อากาศดี เลยแหละ ค่ะ ที่ เชียงใหม่อะเนาะ งั้นงั้น
ท่านครับช่วยบอกหน่อยนะครับว่าจัดงานที่ไหนวันอะไรขอย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อคุณผู้ชมสนใจจะได้ไปถูกครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ชียงใหม่นะครับจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนนี้ นะครับ ครับจะถึงแล้วครับ สิงหาคม หนึ่ง กันยายน อ๋ อเร็วๆนี้เอง ใช่ แล้วค่ะยี่สิบแปด สิงหาไปจนถึง หนึ่งกันยามีเวลานะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะเราก็สามารถไปเที่ยวชมงานกันได้
เพราะว่าในงานอย่างที่บอกไปว่าไฮไลท์มีเยอะมากเลย
มีของดีสินค้าของชุมชนของแต่ละชาติภัณฑ์
แล้วก็ยังมีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่จะให้เรียนรู้

ใช่ อาหารนี่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญอีกรายการหนึ่ง อันนี้สำคัญ
นอกจากโซนที่เราจะมีการจัดต่างมีโซนกาดอาหาร
ก็คือจะมีอาหารของแต่ละชาติภัณฑ์มามาแสดง
ให้แล้วก็ให้เลือกซื้อซื้อรับประทานได้
คือแต่มันไม่ได้หาทานง่ายถูกไหม
เพราะว่าถ้าจะทานเนี่ยต้องขึ้นดอยขึ้นไป

ประกวดอะไรคะ ประกวดอาหาร ตรงตรงตรงเวทีกลางเรานะครับ
ก็คือเราจะมีการนำวัตถุดิบขึ้นมาในแต่ละวัน

ก็ให้แต่ละชาติภัณฑ์เอาหน่อไม้ไปเป็นวัตถุดิบ
ในการ ทำอาหารของประจำชาติพันธุ์นั้น
ค่ะก็จะมีความแตกต่างกันออกไป

เราก็จะมาให้ให้ให้ท่านผู้ชมที่ไปร่วมงานได้ได้
เรียกว่าเป็นการประชันเชฟชาวดอย

ประชันกันเลยว่าใครจะฝีมือดีกว่ากัน

เอาล่ะก็ไปลองลิ้มชิมรสกันได้

หลังจากมาร่วมงานในวันวันวันที่จะจัดแล้วนะครับครับ
เราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ไปเยี่ยมชม
และไปเยี่ยมเขาในชุมชนต่างในแต่ละจังหวัดที่พวกเขาอยู่กัน
เพื่อให้เป็นกำลังใจแล้วก็ไปศึกษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของเขา

แล้วก็มีสิ่งที่สวยงามเกิดขึ้นมากมายนะครับ
ในการที่จะได้เรียนรู้ผ่านการใช้ชีวิต
กันทางแต่งกายการใช้ภาษาต่างๆ
แล้วก็จะเป็นการให้กำลังใจในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับ

ถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้กับชนเผ่าชาติภัณฑ์แต่ละชุมชน
ซึ่งแต่ละชุมชนต้องบอกว่ามีจุดเด่นมีเอกลักษณ์มีวัฒนธรรม
แตกต่างกันออกไปแล้วก็มีความสวยงามทั้งนั้นเลย
อยากให้คุณผู้ชมได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้กัน
แล้วก็ไปสัมผัสด้วยตาของตัวเอง
เพราะว่าอย่างดิฉันมีโอกาสไปยังไปไม่ครบ

เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนให้คุณผู้ชมไปร่วมงานไปเที่ยวกันได้นะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็ท่านวัฒนธรรมจังหวัดแม่ห้องศรขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกชนเผ่านะฮะที่มาในวันนี้
ลงมาจากดอยเพื่อมาหาเราโดยเฉพาะเลยนะน้องใบตอ

อย่าลืมนะคะไปร่วมงานกันได้ ยี่สิบแปด สิงหาจนถึง หนึ่ง กันยายนนี้
จังหวัดเจียงใหม่เจ้าเดี๋ยวเจอกันนะเจ้า
เอาล่ะแล้วเจอกันนะเจ้าส่วนช่วง